เรื่องของหมาจรจัดที่ชนบุรีที่ไปวิ่งไล่กัดเด็ก
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บมาตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดออกมาเป็นนาทีที่หมาเนี่ยมาวิ่งไล่ขย่ำเด็กนะคะ
แล้วผู้ปกครองคือเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความ
แต่ว่าภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ
แต่สงสารเด็กหลายคนนะคุณนะ ถูกหมากัดเข้าที่หน้าก็มีใต้ตาก็มี ใช่ค่ะ
บางคนถูกกัดขาเข้าเส้นเลือดใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะทีนี้เมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไงคะ
ไปตามความคืบหน้าที่หน้าโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อที่ศรีราชาชนบุรี
ผอขวัญใจเกรดอุดมเนี่ยนะคะบอกว่าจากเหตุการณ์ที่หมาจรจัดมุดรั้วโรงเรียนเข้ามา
แล้วก็มากัดเด็กได้รับบาดเจ็บเนี่ยตอนนั้นเด็กเขาทานข้าวกันเสร็จแล้วนะ
เดินจากโรงอาหารมาจะไปซื้อของที่สหกรณ์แล้วระหว่างนั้นเนี่ยก็มีหมาที่วิ่งหนีฝนมาหลบอยู่ในโรงเรียน
มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เด็กเดินผ่านพอดีอะค่ะแล้วก็เลยโดนกัดทีนี้ครูก็ไล่หมาจนหมามันวิ่งหนีไป
ซึ่งผอยืนยันนะคะว่าหมาที่มากัดเด็กเนี่ยไม่ใช่หมาของโรงเรียนแต่มันเป็นหมาจรจัดที่อยู่แถวนั้น
เวลาฝนตกทีไรเนี่ยพวกหมาจรจัดจะวิ่งมาหลบฝนในโรงเรียน
แล้วก็ชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเขาบอกโอ้ยหมาจรจัดกลุ่มนี้มันดุโดยเฉพาะเวลามันกินอะไรนะมันหวงหวงอาหารของมันมากๆเลย
ใครเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยมันไล่งับไล่กัดตลอด
ใช่ค่ะแต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กเนี่ยก็สงสารเด็กไงก็เลยถามผอว่าอาการของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ฉีดยาป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว เรื่องนี้ถือว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ
คือมีเด็กหกคนนะคุณเด็กชายพัชรพลกฤษถูกกัดเข้าที่ขาจนกระทั่งเข้าเส้นเลือดใหญ่ขาดเลยนะคุณนะ

อันนี้จุดอันตรายนะคุณเกือบตาบอด
เด็กชายพักคินัยนะฮะแล้วก็เด็กหญิงณมันนามโดนกัดตามแขนตามขาเล็กน้อย
ใช่ค่ะหมาตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละที่มันไล่กัดเด็ก
แต่ทีนี้ ทางผู้ปกครองของน้องพัชรพลกฤษน้องที่โดนหมาเนี่ยกัดที่เส้นเลือดดำใหญ่ที่ขาเนี่ยนะคะ
คือน้องเรียนอยู่ชั้นปหนึ่งผู้ปกครองบอกว่าลูกลูกเราเนี่ยก็ไม่ได้โดนกัดคนเดียวไง
เพื่อนก็โดนด้วยแต่ครูเขาก็บอกครูเขาพยายามเต็มที่แล้วอะ
นี่มันเป็นเหตุสุดวิสัยซึ่งทางผู้ปกครองเองก็เข้าใจ
แต่ตอนแรกผู้ปกครองยังตกใจว่าลูกเราไปแห่หมาหรือเปล่า
พอไปถึงที่โรงพยาบาลถึงรู้ไงว่ามันไม่ใช่ลูกเราไปแห่หมา
แต่หมาไล่กัดไปทั่วเลยมีเพื่อนลูกอีกห้าคนที่ได้รับบาดเจ็บ
คือเป็นคำพูดจากเด็กเหมือนกันเด็กก็บอกว่า
โอ้โหไม่ได้ไปแกล้งหมงแกล้งหมาอะไรเลย
อยู่มันวิ่งไล่กัดพวกผมเลยแล้วมันก็ตัวใหญ่ด้วยนะคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วนี่ตอนที่แม่ไปถึงที่โรงพยาบาลนะนะ
นั่งรออยู่ใช่ไหมคือครูก็บอกว่า
แม่แม่นั่งรออยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องเข้าไปดูน้อง
คือแผลมันใหญ่มากกลัวว่าแม่ไปเห็น
แล้วเดี๋ยวแม่จะทำใจไม่ได้แม่นั่งรออยู่หน้าห้องฉุกเฉินนะ
แม่บอกว่าเชื่อไหมขนาดฉันไม่ได้เห็นแผลลูกเนี่ยนะ
นั่งรออยู่หน้าห้องฉุกเฉินใจจะขาดเลย
เพราะว่าเสียงลูกร้องอะร้องแบบเจ็บปวดอะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาทำแผลให้ลูกเนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์สุดวิสัยจริง
แล้วทางโรงเรียนเองก็มีประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียน
ในการรักษาหมาที่การรักษาจากการที่ถูกหมากัด
ส่วนผอก็จะช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาที่มันเกินวงเงินประกัน
อันนี้คุณผู้ชมผู้ปกครองของน้องทั้งหกคน

เข้าใจกับทางโรงเรียนดีเพราะว่าผอเองก็รับผิดชอบ
แต่ทีนี้ก็จะปล่อยหมาไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว

เขามีการปิดล้อมจับกลุ่มหมาเลยนะ

แล้วก็ทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาล

เอาไปขังเอาไว้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขสองบ้านเขาดิน

ว่าอีกสิบสี่วันมันจะเป็นยังไงมันมีอาการ

แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะได้จัดการต่อไป

ตัวนี้ที่ถูกยิงยาสลบจนมันสิ้นฤทธิ์นะฮะ
ส่วนอีกตัวเนี่ยเป็นตัวสีน้ำตาลทั้งตัวเลย อืม
มันวิ่งหายไปหลบซ่อนอยู่ในชุมชน
อาสาหน่วยกู้ภัยตามหายังไม่เจอเลย

คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีหมาอยู่ตัวเดียว